เริ่มกันที่ข่าวแรกเขาบอกว่าทะเลจะเยียวยารักษาทุกสิ่ง
อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่เห็นหลายต่อหลายคน
เวลาเกิดปัญหาเรื่องหัวใจเนี่ยก็มักจะหนีรักไปพักร้อน
ไม่ก็หนีร้อนไปพักรักอะไรประมาณนี้นะคะ
อย่างสาวเมพิชชนาธิ์เองก็เช่นเดียวกันนะฮะ
หอบกระเป๋าหอบบิกินี่ไปพักผ่อนหัวจิตหัวใจกันเลยทีเดียวค่ะ
นี่แหละค่ะเขาบอกว่าอะไรนะหนีรักไปพักร้อน
เป็นแฮสแท็กใหม่ของเธอเลยนะ
จูงมือเพื่อนสาวบินลัดฟ้าไปสูดกลิ่นอายสาย
ลมแสงแดดแล้วก็น้ำทะเลใสนะคะ
ที่เกาะเนาพีประเทศพม่าค่ะ
แล้วก็ไม่ลืมที่จะแชะภาพสวยทั้งคนทั้งวิวทิวทัศน์ค่ะ
พร้อมด้วยแฮชแท็กอย่างที่บอกไปว่าแฮชแท็กใหม่แล้วนะ

หนีรักไปพักร้อนนะจ๊ะ
ซึ่งทริปหนีรักมาพักร้อนที่ว่า
ดูท่าว่าจะเยียวยาหัวใจได้ดีทีเดียวนะคะ

ยังได้เห็นคุณเมย์คนสวยคนเดิมเพิ่มเติม
คือรอยยิ้มแล้วก็ความสดใสกลับมาแล้วนะคะ
ก็ไปกับเพื่อน
กำลังใจทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับคุณผู้ชมด้วยเพราะว่าโอ้โหสวดทรงองค์เอวยังแซ่บเหมือนเดิมนะคะ